แน่นอนวิกฤตกับโรคโควิดสิบเก้ามันก็ลุกลามบานปลาย
หลายคนหลายกลุ่มพยายามหาแนวทางในการป้องกันตัวเอง
แล้วก็มีเสนอออกมาอย่างหนึ่งท่านก็เป็นพระสงฆ์
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยเขาว่าเขามีวิธีการเสนอแนวคิดอย่างไรนี่ครับ

โอ้โหหน้ากากอนามัยแบบใหม่

มีศักยันต์ลงยันให้เรียบร้อยเลย
พระท่านลงยันเอาไว้แบบนี้ก็คือฮาเหมือนกันคุณผู้ชม
เป็นกระแสในเฟซบุ๊คตอนนี้กับหลวงพี่น้ำฝนแห่งวัดไผลล้อมครับ
ท่านก็คิดจะผลิตหน้ากากอนามัยซึ่งเป็นผ้า

อันนี้เป็นชื่อชื่อหน้ากากนะ ชื่อรุ่น

ช่วงนี้เขามีการให้สวดมนต์อยู่ใช่ไหมฮะสวดมนต์ไล่ โควิด ก็เลยเออเราเอาหน้ากากอันนี้มาดีไหม อะไรแบบ นี้นะ เออทีนี้ก็เลยต้องถามไปยังหลวงพี่น้ำฝนเองท่านก็บอกว่าช่วงนี้นะหน้ากากอนามัยมันขาดตลาดอะใช่ใช่ สวดมนต์ไล่โควิดกัน ค่ะเผื่อจะลงยันกันได้ไปอีก

พระสงฆ์เองก็ไม่พอใช้
ทางวัดไผลล้อมเองก็เลยจัดทำหน้ากากผ้าซะเลยชื่อรุ่นว่านับปัดตลอด
มีหลายสีตามสีของผ้าเหลืองนะครับ ค่ะ
ก็ใช้ผ้ามัสลินในการผลิตครับ
ซึ่งคุณสมบัตินะก็คือเป็นผ้าฝ้ายมัสลินซึ่งเป็นผ้าเนื้อละเอียดระบายอากาศได้ดี

น้ำหนักก็เบาแล้วก็สามารถซักใช้ได้หลายครั้งท่านว่าอย่างนั้นนะครับ
นอกจากนั้นหน้ากากผ้าหน้าปัดตลอดเนี่ยโดยหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยได้ลงพุทธคุณประกอบเอาไว้ด้วย
นี่ก็มียันครูหลวงพ่อพูลยันพระเจ้าห้าพระองค์ยันหัวใจพระรัตนัตรัย
ยันมกุฎพระพุทธเจ้า ยันณอดทน ยันนปัตตลอด
ยันหัวใจธาตุดินน้ำลมไฟแล้วก็ท้าเวสุวรรณ
ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อความเป็นสริมงคล
ใส่แล้วจะปลอดภัยแล้วก็มั่นใจเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เริ่มให้ประชาชนที่จะไปจะว่ายังไงดีอะ

วันเสาร์ยี่สิบแปดมีนาคมนี้เขาบอกว่า
ราคาขายก็ประมาณสักห้าสิบหกสิบบาท
ค่ะก็แล้วแต่ความเชื่อนะว่า

มีความมั่นใจขึ้นอีกว่าโอ้นี่ของขลัง

ก็มีคนเขากำลังหาอยู่เดี๋ยววันเสาร์ที่ยี่สิบแปดคงจะไปซื้อกันแหละ

เพราะว่านอกจากยันแล้วต้องดูความหนาของผ้า
ยันนี่มาหลายหลายบทเลยนะฮะ
ที่ศักดิ์เอาไว้ใช่ครับ ค่ะ